มีปฏิกิริยาตอบกลับออกมาจากพักอนาคตใหม่แล้วนะครับ
หลังจากที่กรกตส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลพิจารณายุบพักอนาคตใหม่
กรณีที่พักยืมเงินจากหัวหน้าพักหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าล้าน
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนัดชุมนุมประชาชนในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จอบประเด็นจากรายงานครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊คความยาวหนึ่งนาที
ประกาศรวมพลคนทนไม่ไหว
ที่อยากร่วมเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ประเทศ
พบกันที่สกายวอล์กปฐุมวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาในวันพรุ่งนี้
เวลาที่เราจะต้องส่งเสียงของประชาชนให้ดัง
นี่คือเวลาที่เราจะต้องส่งเสียงของประชาชน

ว่าเวลานี้พวกเราประชาชนจะต้องลุกขึ้นสู้

ทวงคืนความชอบธรรมความยุติธรรม
ความเสมอภาคในสังคมกลับคืนมา

ขณะที่โลกออนไลน์แห่แชร์ข้อความนายธนทร
พร้อมติดแฮชแท็กกลัวที่ไหน
จนติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์
ด้านนายกรัฐมนตรีตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด

พร้อมย้ำให้คำนึงถึงความเหมาะสม

ที่ทุกคนควรจะมีความสุข

ให้สัมภาษณ์ขณะลงพื้นที่จังหวัดสกลนคร

ในการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูล

ว่าเป็นเรื่องของประชาชนที่ตัดสินใจเอง

เพราะการชุมนุมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ในระบอบประชาธิปไตย แล้วคุณกลัวไหมล่ะ คุณกลัวป่ะคุณกลัวก็คุณก็เตือนคนนี่อย่าไปทำให้มันเกิดน้ำผึ้งหยดเดียว

กรณีกู้ยืมเงินนายธนทร
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ว่าหากสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยยุบพักอนาคตใหม่

จะจับตานายธนทรเป็นพิเศษหรือไม่
ด้านนางสาวพันนิกาวานิชโฆษกพรรคอนาคตใหม่
รับด้วยว่าเตรียมการหาพักสำรองไว้แล้ว
เพราะพักอนาคตใหม่ไม่ได้ไร้เดียงสา
ขณะที่จะไม่รู้ว่าพักจะถูกยุบหรือไม่
อย่างไรก็ตามรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เตือนการชุมนุมห้ามกระทำสิ่งใดที่หมินเมต่อการปลุกระดม
และจนถึงขนาดนี้สนปทุมวัน
ยังไม่ได้รับการประสานจากทีมงานของนายธนทร
ว่าจะมีการจัดกิจกรรมแต่อย่างใด
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้เตรียมกำลัง
ในการดูแลความสงบเรียบร้อยแล้ว